จากเหตุการณ์ที่มีเด็กหญิงวัยสิบสามปีค่ะ
กระโดดคอนโดห้องพักของตัวเองลงมาจากชั้น สิบสอง
ตกลงมาตายต่อหน้าต่อตา
คุณแม่คือแม่พยายามจะวิ่งไปคว้าแล้ว

ลูกร่วงลงไปกระแทกพื้นต่อหน้าต่อตานะคะ
ตอนแรกบอกว่าน้องตั้งท้องหนึ่งเดือน

อาจจะเคยถูกมอมยาแล้วก็ถูกชายชะกันประมาณ ห้าหก คน
กักขังหน่วงเหนียวรวมถึงมีการล่วงละเมิดทางเพศ
แม่ออกมายืนยันนะคะว่าลูกเครียดหลายเรื่องจริง
แต่ว่าลูกไม่ได้ตั้งท้องนะคะ
เหตุการณ์ที่ว่ามีการมอมยาและกักขังหน่วงเหนียวกันอยู่
เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
จากเหตุการณ์ที่น้องพิงกี้ค่ะเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ตัดสินใจจบปัญหาตัวเองด้วยการจบชีวิต
กระโดดจากหน้าต่างชั้น สิบสอง คอนโดมิเนียมย่านรามคำแหง
ลงมาที่พื้นข้างล่างต่อหน้าต่อตาแม่เนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจยังไม่สรุปนะคะว่าน้องถูกข่มขืนจริงหรือเปล่า
ตามที่ตอนแรกบอกว่ามีการถูกลวงไปกักค้างหน่วงเหนียว

แม่ของน้องพิงกี้นะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
ภาพเหตุการณ์จังหวะที่ลูกร่วงลงไปจากชั้นสิบสองกระแทกพื้น
แม่บอกว่ายังติดตามแม่ไม่หายเลยแม่ห้ามแล้วแม่พยายามคว้าแล้ว
ทำทุกอย่างไม่ทันไม่มีคำร่ำลาอะไรเลย
แม่หัวใจแทบจะสลายค่ะ แม่บอกว่าลูกน่าจะเครียดหลายเรื่อง
เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยลูกมักจะเล่าให้เพื่อนฟัง
แต่ไม่ค่อยเล่าให้แม่ฟังแม่มั่นใจว่าน่าจะมีคนบังคับ
หรือหลอกล่อให้ลูกสาวออกไปหาเป็นประจำแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าใคร
คือตามที่เพื่อนบ้านบอกอะเพื่อนบ้านบอกว่าลูกอะชอบ
เหมือนออกไปเที่ยวกับเพื่อนคนติดเพื่อนออกไปเที่ยวกับเพื่อน
วันค่อยกลับบ้านที แล้วก็เลยมีปัญหาทะเลาะกับแม่บ่อย ครับ
เพราะไม่ค่อยยอมกลับบ้านแม่บอกว่าต้องมีคนบังคับ
หรือไม่ก็ล่อลวงน้องออกไปข้างนอกบ่อย
พฤศจิกายนวันลอยกระทงค่ะ
น้องขอไปเที่ยวงานลอยกระทงกับเพื่อน
หายไปสองวันไม่ กลับบ้านสองวัน เลยค่ะสอง วันเลยนะอืม
จนกระทั่ง สิบสาม พฤศจิกายนพ่อของเพื่อนลูกโทรมาบอกว่า

ไปถึงเนี่ยสภาพน้องคือโอ้โห

แล้วในห้องมีกลุ่มผู้ชายประมาณหกคน

แต่มีแค่สองคนที่ถูกจับดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้

ก็ยืนยันว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ว่าไม่ได้ตั้งท้องตามที่ตอนแรกข่าวออกมาค่ะ

ก็คือเรากำลังจะดำเนินคดีอยู่
แต่ทีนี้กำลังไปตรวจร่างกายอยู่

ก็มีการกระทำชำราวจริง

มันคงจะติดต่อกันไปนะว่า

ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกปรเมฆโพยนอกผู้กำกับการสอนอคลองตัน
ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำพยานเพิ่มเติมรวมถึงรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์
เรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปค่ะ
แล้วก็มีกระแสข่าวบอกว่าตำรวจจะมีการออกหมายจับเพิ่มกับผู้ชายสองคนในข้อหาพรากผู้เยาว์
คือก่อนหน้านี้เนี่ยจับสองคนนี้ได้คนหนึ่งชื่อบอยอีกคนนึงเนี่ยเป็นเพื่อนในบอย
บอยเนี่ยคือคนที่เหมือนกับกักขังหน่งเหนียวน้องอยู่ที่ห้องช่วงวันลอยกระทง
แต่บอยให้การกับตำรวจนะว่าไม่ได้กักขังหน่วงเหนียวไล่ให้กลับบ้านแล้วน้องไม่กลับเอง
อันนี้คือคือน้องก็เสียไปแล้วน้องก็พูดไม่ได้
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะอีกไม่นานน่าจะรู้ผลสรุปคดีนี้ค่ะ